ตอบทุกข้อสงสัยของความงามบนเส้นผมกับยอดมนุษย์ป้า ช่างผมระดับประเทศ
ผมบ๊อบ ผมดัดหยิก ผมซอยสั้นมาแรง เราจะใช้กับทุกคนไม่ได้
แต่การออกแบบทรงผมที่ดีที่สุดต้องคิดจากความเป็นจริงของตัวบุคคลนั้นๆให้ให้ให้ตรงประเด็นที่สุด
ทำยังไงให้ทายใจแล้วตรงเป๊ะเลยอะ และต้องชอบเป๊ะเลยอะค่ะ โอ้โหนี่ไม่ใช่เล่นๆนะโอ้ ห้ามพลาดเสาร์
นี้ สิบเอ็ดโมง ไทยรัฐทีวีจ้า